คุณสืบสกุลพูดแบบนี้ดิฉันจะให้คุณผู้ชมฟังข่าวข่าวนี้
เพราะว่ามีแม่เท่าหายออกไปจากบ้านแม่เท่าอายุแปดสิบเก้าปีแล้วนะคะ
หายไปเที่ยงเมื่อวานนี้ แล้วเขาตามหากันเกือบทั้งวันเลยครับ
ปรากฏว่าสี่ทุ่มเมื่อคืนนี้ค่ะไปเจอหญิงชราเนี่ยคือนอนอยู่ในสภาพอิดโรยเลย
ที่ไร่มันสำปะหลังตรวจสอบไปก็คือแม่เท่าคนที่หายตัวนี่แหละค่ะ
แม่เท่าวัย แปดสิบเก้า ปีเนี่ยหายออกไปจากบ้านที่ชลบุรีตอนเที่ยงของเมื่อวาน
ทีนี้ญาติญาติกู้ภัยก็ต้องระดมกำลังค่ะมาค้นหา
แล้วมาเจอตัวเนี่ยเมื่อคืนนอนอยู่ในไร่มันสัมปะหลังค่ะคุณผู้ชม
หมดแรงเลยนะแล้วก็ถามเหมือนกันว่าแม่เท่ามันเกิดอะไรขึ้น
เท่าก็บอกว่าหลงทางฉันเดินจนหมดแรงแล้วจ้ะ
ไม่มีแรงนอนหมดแรงอยู่นะคะ
เมื่อตอนสี่ทุ่มเนี่ยตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัย
เพียวเยียงไทยศรีราชาอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี

ว่ามีหญิงชราศูนย์หายบริเวณไร่มันสัมปะหลัง
ที่ซอยมัศยิตบ่อทองที่อำเภอศรีราชา
ทีนี้ก็เอากำลังเอาอุปกรณ์ส่องสว่างเนี่ย
เดินทางไปจุดที่เกิดเหตุ
คือที่เห็นเนี่ยนะคะมันเป็นไร่มันสัมปะหลังแล้วไปสี่ทุ่มกว่าคุณผู้ชม
มันมืดแล้วอะแต่ก็ไปเจอญาติของผู้สูญหายเนี่ยนะคะ
บอกว่าให้ช่วยตามหานางสุนีศรีโกเสกอายุแปดสิบเก้าปีหน่อย
เพราะว่าหายมาตั้งแต่เที่ยงแล้วน่าจะเข้ามาอยู่ในไร่มันนี่แหละ
ทีนี้กู้ภัยก็มาพร้อมกับไฟฉายแบ่งกำลังกันค้นหาในรัศมีร้อยเมตร
แต่ก็ยังไม่เจอนะคะก็ปรับแผนการค้นหาใหม่
คือบีบพื้นที่ให้แคบลงอีกเดินเท้าเป็นหน้ากระดานเลยไปในไร่มันสำปะหลัง
แล้วก็ไปเจอไม้เท้าไม้เท้าที่แม่เท่าสุนีเนี่ยใช้อยู่เป็นประจำตกอยู่

แปลว่าแม่เท่าสุนีต้องอยู่ในไร่มันสำปะหลังแน่
ท้ายที่สุดก็เดินปูพรมค้นหาต่อเดินไปอีกสักร้อยเมตรค่ะ
เจอเนี่ยแม่เท่านอนอยู่บนพื้นดินสภาพนี่คือหมดแรงเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ช่วยกันประถมพยาบาลเอาขึ้นหลังเลยค่ะ
ให้ขี่หลังแบกออกจากไร่มันกลับบ้านพัก
แล้วลูกหลานญาติพี่น้องก็ดีใจ
ที่ค้นหาตัวแม่เท่าเจอเนี่ยก็รีบให้ดื่มน้ำเลยนะคะ
โดยแม่เท่าสุนีเนี่ยเล่าให้กับผู้สื่อข่าวฟังแล้วก็ร้องห่มร้องไห้ไปด้วย
บอกว่าฉันเดินเข้ามาในไร่มันสัมปะหลังแล้วหลงทาง
หาทางกลับบ้านก็ไม่เจอก็เลยเดินตรงต่อไปเรื่อย
ทีนี้ไม้เท้าของฉันมันก็หล่นหายจ้ะ
ฉันก็มองไม่ค่อยเห็นฉันก็เดินต่อมาอีกเรื่อยจนฉันหมดแรง
แล้วก็นอนอยู่ในไร่มันคิดว่าจะมีคนมาช่วย
แล้วก็มีคนมาช่วยจริง
เจ้าหน้าที่กู้ภัยอย่างนายปวานาธาโทนอายุ สามสิบเอ็ด ปี
ก็เป็นคนที่พบเจอแม่เท่าสุนี
เล่าให้ฟังนะบอกว่าตอนนั้นเนี่ยทีมกู้ภัยก็เดินเท้าเข้าไปหาในไร่มัน
จะค้นหาตามแผนมีการปรับแผนกันด้วย
ก็ใช้ไฟส่องไปรอบจนไปเจอไม้เท้า
ตกอยู่ก็เลยแจ้งทีมให้มาช่วยค้นหา
หลังจากนั้นเดินไปอีกเจอหมวกเจอรองเท้า
แล้วท้ายที่สุดก็พบตัวแม่เท่าสุนีนะคะ
ที่สำคัญแม่เท่าก็อาจจะมีอาการหลงลืมด้วย
อายุเยอะแล้วค่ะตั้งแปดสิบเก้าปีแล้วนะคะ
แต่อย่างน้อยได้เจอตัวแล้วเอาตัวกลับบ้านแล้ว
หลังจากนี้ลูกหลานอาจจะต้องดูแล
ดูแลไม่ให้คลาดสายตาหน่อยนะคะสำหรับผู้สูงอายุนะคะ